นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

จุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับผม

ดอก ชุดพี่มาแล้วนะคะ เออเหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาว

ขอให้มีความสุขเอามือแบมาสิเอามือแบมา
กินจริงจังมากเลยหนุ่มนะ
ชอบมากนี่เรื่องจริงนะ
กินหมดทุกวันนะท่านผู้ชม
ค่ะมาดูข่าวแรกกันนะครับท่านผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจหน่อยนะ

เร่งสอบเด็กแปดขวบที่โดนพ่อบังคับให้ทำอนาจารย์นะคะ

ว่ามีใครพอจะรู้เรื่องทุกข์

แต่แม่ไม่ยอมแจ้งความอยากให้นำเด็กออกมาก่อน

และขอความช่วยเหลือไปยังนายเตชะทัพทองนะคะ
ซึ่งเป็นเพจของ ทางภาคสังคมนะคะ
ซึ่งได้จัดทีมส่งไปประสานงาน
กับบ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดพิศนุโลก

ตั้งแต่กลางดึกของคืนวันที่
ของวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็วันจันทร์นี่เองนะคะเออเออ ครับครับ

ที่ตรงนี้เขาอยู่ที่โรงเรียนก็อยู่ในอำเภอที่เกิดเหตุนี่แหละ
ให้แพทย์ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางรกรรมแล้วก็นำตัวเด็กหญิงคนนี้
ก็พร้อมกับมารดาซึ่งอายุสิบสองปีเท่านั้นเอง
มาพบกับท่านร้อยตำรวจเอกวัญชัยเป้รอดรองสารวัตรสอบสวน
ที่บางรกรรมเนี่ยนะคะเพื่อให้สอบสวนปากคำร่วมกันสี่ฝ่าย
โดยมีย่าของเด็กคือนางหมอกนามสมมุตินะฮะต้องสมมุตินะฮะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นมีศักดิ์เป็นย่าของเด็กคนนี้นะคะ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยลูกสะพ้ายแม่ผัวนะฮะ
การสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนางหมอกย่าเนี่ยให้ความว่าให้การว่าเพิ่งทราบเรื่องทั้งหมด
เมื่อวันที่สิบแปดนี้เองโดยเด็กหญิงเนี่ย
เล่าถึงพฤติกรรมของนายชัยสมมุตินามสมมุติให้หมด
บิดาแท้บิดาแท้เนี่ยนะคะที่บังคับให้ทำอนาจารย์คือให้อมนะ
ให้ทำสองครั้งด้วยกันตั้งแต่อยู่อนุบาลสองที่จังหวัดสุโขทัย
แล้วก็ย้ายมาอยู่บางรกรรมที่พิศนุโลกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เคยให้เด็กคนนี้ทำอนาจารย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย
ทางด้านมารดาก็บอกว่าสามีของตนเนี่ยนะคะ
มีอาชีพรับซื้อน้ำมันเก่าในตลาดบางรกรรม

พร้อมกับบีดาเลี้ยงคือเป็นสามีของนางหมอก
คืออยู่กันโอ้โห แปลกๆดูนะคือเรียงกันลำบากอะพี่เรียงกันงงนิดนึงครอบครัวของตน
มาพักอาศัยอยู่ด้วยก็คืออาศัยอยู่กับ
พูดง่ายแล้วก็ตนไม่กล้าทำอะไรเลยแม่ลูก
เคยมาเล่าให้ฟังแต่ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าสามีมีประวัติเคยเสพยาเสพติดและมีอารมณ์ ดุร้ายมาก ตนจึงต้องทนกล้ำกลืนอัดอั้นอยู่ในใจมา อ๋ อ
สภาพจิตใจก่อนจะพบตำรวจส่วนสา
มีเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืดพร้อมกับบุตรชาย
เทพนะฮะที่เขาทำงานอยู่ทางด้านท่าน
รองภูมิกับสอบสวนเนี่ยที่บางรกรรมก็
บอกว่าเนื่องจากเด็กเปลี่ยนที่และมีสภาพจิตใจที่แย่มากตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่สอบสวนพร้อมกับทั้งหมดสี่ฝ่ายเนี่ยต้องค่อย
สอบสวนเพื่อให้ความจริงมันมากที่สุดแต่จากพยานหลักฐานและคำให้
การของเด็กล่าสุดเนี่ยมีน้ำหนักสามารถจะขออนุมัติหมายจับของศาลจังหวัดพิษณุโลกได้ เพื่อติดตามจับ
กลุ่มนายชัยมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้อย่างเร็ววันแน่นอน เพราะตอนนี้ตำรวจให้ชุดสืบสวนฝ่ายเฝ้าติด
ตามการเคลื่อนไหวของนายวัญชัยและของนายชัย
ไม่ใช่วันชัยฮะซึ่งการกระทำของนายเนี้ยเข้าข่ายความผิดข่มขืนกระทำ
ชำเรา คู่ เป็นเยาวชนด้วยพี่ นั่นน่ะดิ อายุไม่เท่าไหร่เลยอะแล้วเออ ได้ ไงอะ ตั้งแต่ตั้งแต่อนุบาลสองจนถึง ปสอง นะ แม่แม่แม่ก็ทนอยู่จะ สามสี่ ปีเนี่ยจน

ใช่นี่เขาคือเรื่องของเรื่องคือติดยานะ ทุกคนรู้หมดย่าก็รู้รู้รู้รู้รู้ รู้หมดแต่ว่าไม่กล้า
ที่จะทำอะไรอันเนี้ยนะเด็กเนี่ยนะมันจะติดไปจนจน ตลอดชีวิตเลยนะ จริงจะบอกให้สภาพ ตัวแสดงว่ามีการใช้ความรุนแรง เนี่ยแย่
จิตใจเนี่ยนะมันแก้ยากเลยแหละ
ต้องไปพบจิตแพทย์แต่ก็ยากมาก ขอความกรุณาด้วยก็ได้เปิดเผยรายละเอียดน้อยสุด เท่าที่เป็นไปได้นะ บอกอะไร มากมาย โอเคนะครับ ไปเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้

นะฮะธรรมดาอันนี้ดีกว่า คุณคิดว่ายุงยักษ์เนี่ย ประมาณถ้ายักษ์สุดเนี่ยประมาณ ตัวขนาดไหน เคยเจอ ที่ที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอนยักษ์มากตัวใหญ่มากผมเอาตัวอะผมให้พี่ดูอะพี่ผมผมให้พี่ดูขนาดไหนอะ นั่นยุงเหรอ ฮะเก้านิ้วนั่นยุงเหรอ เก้านิ้วมั้ง ขอโทษฮะ
เป็นหนอนแอฟริกัน ใช่ใช่ใช่นี่นี่เนี่ยเนี่ยประมาณ ยุงนะฮะนี่พูดถึงหนอน
เชื่อไหมครับว่าชาวบ้านนะฮะหลายหมู่บ้าน
โดยเฉพาะในหมู่บ้านกระจวนตะบนโคกสะอาด

ระเวนะ โอ๊ย
มันพอกันเลยนะไอ้มดดำกับหนุ่มเนี่ยนะ

ซึ่งเชื่อไหมว่าเขาไปเจอยุงเนี่ยนะ

สีส้มเนี่ยเหรอนี่คือความยาว

จริง ยุงพี่ ยุง เหรอ จิ้งเหลนเปล่า

เขาบอกอย่างนี้
เขาบอกว่า ไปพบนะครับยุงบ้าอะไรวะ
สัตว์คล้ายยุงลายขนาดใหญ่กว่าปกติ

ใหญ่ด้วยเขาบอกใหญ่ประมาณสามนิ้ว

ตามจากยุงลายต่างจากยุงลายนะ

นิ้วถึงสามนิ้วและหากรวมขนาด

เขาบอกว่าสามนิ้วขึ้นไป

นิ้วขึ้นไปนี่คืออันนี้ผมวัดให้คุณผู้ชมดูเลยว่า

นี่มาไม้บรรทัดเนี่ยสามนิ้วคุณผู้ชม ยุงตัวเท่านี้ มัน
มันรวมไอ้นี่หรือเปล่ามันรวมปากยาวของมันด้วย
นั่นแหละพี่ จะอะไรก็ตามแต่พี่มันสามนิ้ว
อันเบอร์เล่งเลยอะ พี่ดูพี่ดูจากเนี่ยมันสามนิ้ว
พี่ดูดิตัวมันแบบขนาดนั้นน่ะ
แค่เจาะลงไป เป็นมาลาเรียแล้วแหละ เหมือนมีดแทงแน่ๆเลยคืออย่างนี้
ชาวบ้านนะครับที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะหนองบัวระเว นะฮะ ระเว ฉันฉันเคยเรียกหนองบัวระเหวแล้วก็คนที่นั่นเขาบอกว่าหนองบัว
เลยจำฝังใจเลย ใช่ผมก็เคยได้ยินพี่เหมียวพูดแหละแต่ผมก็จำไม่ได้ เออฉันบอกอ้าวแล้วเวลาที่นั่นถ้าตกเหวตกเหวป่ะตกเหว เดิน ตกเขา เออ นะ แต่เขาอ่านว่าหนองหนองบัวระเวนั่นแหละนะ
บอกชาวบ้านที่นี่นะครับไปพบเห็นสัตว์คล้ายยุงยักษ์นะครับมาแอบอยู่ตามบริเวณริมน้ำขังนะฮะใน ห้องน้ำบ้าง ตามล้อยาง รถยนต์นะที่มีน้ำขังบ้าง นะฮะแล้วก็ แหล่งที่มีน้ำขังชุมชนจำนวนมากนะครับเอ่อแล้ว อืมอืมกลัว ใหญ่เฟร่อ

ก็จะพบยุงยักษ์ชนิดนี้เนี่ยนะครับ

จำนวนมากนะไม่ใช่ออกมาแค่ตัวเดียวนะ

นี่นะตัวขนาดนี้คุณผู้ชม

ทำให้ชาวบ้านเริ่มสร้างความวิตกกังวล

จากช่วงนี้เป็นช่วงที่มีไข้เลือดออกระบาดในพื้นที่นะครับ
ก็เรียกว่าอาจจะทำให้คนในชุมชนหรือว่าบุตรหลานเนี่ย
ช่วงที่นอนหลับอยู่อาจจะไปโดนยุงยักษ์ตัวนี้เนี่ย
แอบมากัดจนกระทั่งเป็นอันตรายก็ได้นะครับ
ล่าสุดนะฮะก็เรียกว่า
คนเขาก็ลือกันแบบกระหน่ำแล้วตอนนี้

มันอาจจะนำเชื้อหรืออะไรมาสู่หมู่บ้านหรือเปล่า
แน่นอนสิโดยตัวมันเอง
ตัวเล็กมันยังนำได้ขนาดนั้นใช่
ถูกต้องนะฮะซึ่งถ้าเป็นยุงลาย
ก็จะเป็นไข้เลือดออกถูกไหมฮะ
ไข้เลือดออกนี่ก็แต่ไอ้ยุงชนิดนี้ไม่รู้ว่ามันจะมี
เป็นไข้เลือดออกได้หรือเปล่าเพราะมันยังไม่รู้เลย

ดูความยาวของปากมาแล้วคิดว่าเหมือนเอามีดแทงนะ
เนี่ยดูดิฮะ เหมือนเข็มใหญ่แทงเข้าไป

เอางี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่

ถ้าเกิดมีนะครับก็รีบส่งมาตอนนี้หน่อย
นะฮะแต่ว่าที่แน่นะฮะเรามาไหนพูดถึงเรื่องยุงแล้ว
ก็มาเรื่องของไข้เลือดออกอีกสักนิดนึง

ทางแพทย์หญิงสิริรักษ์ไทยเจริญ
ซึ่งเป็นผู้มนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรค

ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สี่ มิถุนายน
มีรายงานนะครับว่าผู้ป่วยในประเทศไทย
จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ

ของประเทศนะครับแล้วก็มีผู้ป่วย

จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับแล้วก็ตำบลหนองทะเลจำนวน ยี่สิบสอง ราย

คือไม่หายไปเนอะ อยู่ ตลอดเลยอะไม่ หาย

เราทำงานโอ้เธอไม่ค่อยถ่ายละครแล้วว่ะฉัน
คือน่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
เขาบอกว่าหากประชาชนหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีโรคประจำตัว
หรือว่ามีภาวะเสี่ยงมีอาการสงสัยเป็นไข้เลือดออกนะครับ
ว่าจะเป็นไข้สูงมากโดยฉับพลันนะฮะ
ปวดเมื่อยตามตัวหน้าตาแดงอาจมีผื่นขึ้นใต้
ผิวหนังตามแขนขาข้อพับมีไข้สูง สองสาม วัน

ไข้เลือดออกเนี่ยมันจะไม่เกิดกับเด็กเกินห้าขวบ

อายุแบบแปดสิบไปแล้วหรือเจ็ดสิบกว่าไปแล้วเนี่ย

คือไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้เห็นเขาว่านะ

เขาบอกมันจะมักจะเกิดขึ้นกับคนที่แข็งแรง

เหมือนกับมันต้านกันได้
คนที่อายุแต่ก็ไม่ได้ว่าจะไม่เป็นนะ

หรือว่าสายพันธุ์ละเอียดกว่าตอนเราเด็กอะ

แล้วเกิดเป็นยุงพันธุ์ใหม่ป่ะ?

มีใครรู้จักไหมไอ้ยุงสามนิ้วขนาดนี้

มีคนบอกมาแล้วว่าบอกว่าไง เขาบอกว่า

บอกว่าน่าจะเป็นแมลงวันขายาว
อ๋อเป็นขายาวตกลงไม่ใช่ยุงใช่ไหม

น่าจะเป็นแมลงวันขายาวชอบกินน้ำหวาน
น้ำอะถ้ามันไปอยู่ในแหล่งน้ำ
ด้านแมลง ด้านแมลงออกมาพูดแต่ก็ยังยัง

สรุปแล้วเป็นยุงหรือไม่ยุงแต่ข่าวแรกออกมาบอกเป็นยุง
เขายังไม่เจอตัวมันหมายถึงท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ยังไม่ได้เจอยุงตัวนี้เอาไปเอาไป
เฉาะพา ไปวิเคราะห์

ในเฟสโอเคแล้วก็ผู้ติดตามอีกสามหมื่นกว่าคน
มีเรื่องให้ช่วยคนละหนึ่งบาทได้ไหมช่วยผ่อนรถเดือนนี้หน่อย
แล้วก็ให้เลขบัญชีมาเป็นกสิกรนะคะแล้วก็แฮชแท็ก
โครงการปันน้ำใจคนละหนึ่งบาทแฮชแท็กว่าใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ
ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่าโดยมีการอ้างเหตุผลทำนองว่า
ยังไม่ได้ทำงานแล้วก็เงินช็อตนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังโพสต์นะคะ
โชว์ยอดเงินในบัญชีด้วย ยุงอะไร อ่า ของจริง
เขามาบอกแล้วนะฮะว่าแถลงข่าวแล้วนะครับว่าไม่ใช่ยุง
แต่เป็นชนิดเดียวกับแมลงวัน อ่านี่ไง แถลงแล้วนะ อัปเดตล่าสุดจะได้สบายใจได้ จบ
จะได้ไม่ต้องกลัวแล้วมากินแต่น้ำหวานนะ

นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวยังโพสต์โชว์นะเงินในบัญชีธนาคารอีกนะว่า
มีคนเนี่ยไม่ใช่มีเท่าไหร่มีคนโอนมาช่วยเหลือด้วยนะ
บางทีให้กว่า๑บาทด้วยสิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีเป็นต้น
ทุกคนก็มาวิจารณ์กันเลยทีเดียวแล้วก็มีโพสต์นะต่างนานาเนี่ย
เจ้าของเรื่องนี้นะเข้าไปตอบทันทีเลยนะบางทีก็บอกว่าไม่เหมาะสมใช่ไหม
นางก็บอกว่าก็ขอดีไม่ได้ขโมยนี้นางบอกอย่างนี้
เก่งเนอะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยพากันนะฮะจับผิดนะในโพสต์นะกับต้นเรื่อง

โดยพบว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยนะได้ลงรูปไปเที่ยวฮ่องกงนะจ๊ะแล้วไปทำชีวิตหรูหลาต่างนานาตาม
รูปนี้ค่ะคุณเห็นไหมทำให้ต้องมาขอเงินเช่นนี้เหรอ
หรือว่าเป็นเพราะว่าด้วยความสนุกสนาน
หรือว่าทำให้โลกออนไลน์พากันติดแฮชแท็กกันเลยทีเดียวนะ
จนงงไปหมดเลยบอกว่าแฮชแท็กว่าขอทานยุค สองพันสิบ

จะพูดว่าเป็นอะไรนะคนก็จะเข้าไปด่าไงว่า
เป็นขอทานออนไลน์เป็นขอทานสี่จุดศูนย์เป็นอะไรกันเยอะ

ผลปรากฏว่าเนี่ยนะพอมันพอมันมีข่าวแพร่สะพัดมาล่าสุด

ข่าวก็ได้มาตรวจสอบในเพจ ต้น ต้นเหตุเนี่ย
ก็ปรากฏว่าข้อความเนี่ยได้ถูกลบไป
แต่เปลี่ยนเป็นขอรับบริจาคจ้า
นางบอกว่าเรียนเรียนเพื่อนทุกท่าน

หยุดการโอนเงินและการบริจาคนะคะ
แล้วก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดในการสื่อสาร

จะขออนุญาตนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิ

แล้วก็หน่วยงานที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปนะคะ

ที่บริจาคมาให้เพื่อนได้ดู
สุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ
สำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

อะไรวะมึงเล่นอะไรเนี่ยอีนางคนนี้ถาม
ฏว่ามีคนเข้าไปโพสต์นะในข้อความเชิงตำหนิ

ช็อตอย่างเงี้ยนะก็ต้อง ไปพูดกับเขาบอกว่ากับกับที่ผ่อนรถได้ไหมบอกว่า ขอให้แบบว่าคิดดอกเบี้ยไปใช่ไหมเขาก็รอให้มัน แบบว่าเนี่ยช็อตแล้วก็ว่ามาแล้ว ทำไมอยู่ๆไปให้คนอื่น เขาเดือดร้อนแทนในเรื่องของความฟุ่มเฟือยของตัวเอง ตอนนี้ไม่มีละเออเอาเอา ก็ ใช่มันก็ ทีหลังมาขอ
พี่มาขอพี่มาจบ จะมีข้อแลกเปลี่ยนไหม แกจะมีข้อแลกเปลี่ยนไหม เสียสละ ไม่ใช่พี่โอนไปแล้วเหรอคะ พูดไปงั้นแหละแหม คนอย่างแก อืม ไม่เขาเรียก พี่หนุ่มฉายาโอนไว
หนุ่มพ่อพระ ทุเลศจะอ้วก คุณอริสราบอกว่าเจอ

ยุงค่ะเจอบ่อยมันเป็นอะไรคะคุณอริส คือเขาบอกเห็นคุณม้าไปกับใครไม่รู้ที่วังน้ำ
เขียวหรือเปล่า ไม่หรอก วังน้ำเขียวคืออะไร
จริง ๆ แล้วอะนะ จริง ๆ แล้วอะเออผมว่าชาวบ้านบางทีเขาก็ไม่รู้ไงเขาอาจจะมีความตื่นตระหนก รูปร่าง
อาจจะตื่นตนกหรือลูกย่างเหมือนยุงมีมีไอ้แหลมช่วยดูดเกษรเหมือนเหมือนปากมันอะ
ก็ดีที่เรามีโซเชียลแล้วก็มีการสื่อสารที่เดี๋ยวนี้มันเร็ววันหนึ่งรู้เลย
ก่อนก็อาจจะโอ้โหนานเลยไม่รู้ตกใจกลัวกันไปเป็นปีเป็นเดือนนะคะ
หนุ่มเป็นอะไรใส่เสื้อลายดอกแล้วให้มันหล่นตลอด

พักช่วงหน้า
ลืมปิดม่านก็เลยเปิดเผยออกมา

ไม่อยากดูอะ เป็นงานอีเวนต์โชว์เลยทุกคนลุมดูกันหมดเลยที่ฮ่องกง

คนถ่ายคลิปแชร์กันแบบว่าเอ้านึกว่าเขาเป็นงานโชว์

ให้ดูความความ

เข้าข้างผู้ที่กระทำในข่าวนี้
ละครสัตว์ระทึกหมีโดนทุบตีซ้ำๆจนทนไม่

พุ่งขย่ำนักแสดงคาเวที

นี่เป็นการแสดงละครสัตว์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในวอลโกกราดที่ทางตะวันตกของประเทศรัสเซีย

ให้มันทำไอ้นู่นไอ้นี่ใส่สเก็ตล่ามโซ่ไว้

ก็ไปตีมันมันก็เลยหันกลับมาสอย

จากคลิปวิดีโอนั้นท่านผู้ชมก็บันทึกไว้ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
แน่นอนหมีตัวนี้พยายามเดินหนีก่อนนะคะ
พยายามเดินหนีก่อนมันเพราะมันไม่อยากถูกตี
แต่นักแสดงหญิงที่เป็นครูฝึกหมีใช้ไม้ฟาดมัน
แล้วก็ลากตัวมันกลับเข้ามาเพื่อบังคับให้มันแสดงอีกรอบ
ทันใดนั้นมันก็เกรี้ยวกราดแล้วก็ พุ่ง เข้าไปข้างหน้า โมโห แล้ว
แล้วก็พยายามจะหนีนะมันจะหนีก่อน
แล้วก็เลยหนีไม่ได้ก็ฟาดไอ้นี่เลยไอ้คนเมื่อกี้
นักแสดงชายคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนที่ตีมด้วยนะ

ไม้แทบหักในที่สุดนักแสดงชายก็รอดออกมาแล้วไม่ได้
ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าไม่รุนแรงมาก
รายงานระบุว่าคณะละครสัตว์ดังกล่าวนะคะ
แล้วก็ยังคงปักหลักแสดงต่อที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหน

แต่มันน่าจะโดนลงโทษให้อดอาจจะให้อดอาหาร

หยุดไปก่อน พวกสัตว์พวกนี้เขาจะ ให้ แต่เธอเห็น

หมีเขารู้นะว่าใครเป็นคนทำเขา
คนที่จูงอยู่ตลอดเวลาที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเนี่ย

แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมาตีทีหลังเนี่ย

ดังนั้นไอ้ผู้ชายคนแรกที่โดนกัดเนี่ย

มันรู้
มันรู้แกล้งตายไม่ได้แกล้งตายก็ฟัด มันก็ฟัดสะบัดอยู่
มันจำได้ว่าใครตีมันดังนั้นมันฟัดแน่เขาก็เหมือนคนนะจ๊ะ
สมองของหมี ใหญ่ๆนะ ซับซ้อน โลมา โลมาหมีและอะไรนะที่สมองดีมากอะกับหมาพุดเดิ้ล จำไว้นะจ๊ะ อืม เขาก็เหมือนคนนะ จ๊ะ
หมาพุดเดิ้ลฉลาดที่สุดในจำนวนหมาเล็กทั้งหมด
ถ้าเกิดมันแล้วทำไงได้ถ้ามันโจมตี มันก็ต้องโดน

มันมีหมดทุกอย่างมันมีหมดใช่
เหมือนคนมันก็หงุดหงิดได้
เรื่องนี้ที่โลมาเห็นหน้ามันยิ้มกันจริง

ก็มันโดนฝึกมันก็โดนทำโทษ
สัตว์ก็สมควรสัตว์ก็มีหัวใจจิตใจ

อันนี้เป็นคนกัดกับคนเอง
หรือไงไม่รู้หรือต้องการที่จะพาน้องชมวิวหรือเปล่าไม่รู้ งานอะไร
ได้มีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์นะฮะ
ที่ประชาชนกลุ่มนึงเนี่ยต่างไปยืนมุงดูพร้อม

นี่นะฮะเป็นคลิปของนักท่องเที่ยวหนุ่มสองราย

ที่กำลังปฏิบัติกิจกรรมนะฮะ
ร่วมสวาสตร์ชวนกันกินถั่วดำ

ที่ห้องพักแห่งหนึ่งของฮ่องกงนะครับ

จนทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย เห็น แล้วก็เลยมายืนดูกัน นะครับโดยคลิปนั้นได้มีการเผย

ชาวฮ่องกงจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ไปยืนดูแล้ว
ผู้ชายสองคนนั้นจะมีอะไรกันแปลกตรงไหนนะ ขณะที่บาง

บันทึกภาพแห่งความทรงจำนี้ไว้ด้วย
แพร่ออกไปก็มีคนส่งต่อกันเป็นแสนครั้งแล้ว

พี่ม้าหรือเปล่า
ถ้ามันชายกับชายมันจะบ้าเหรอ

ไม่ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้ว่าหรอก
แต่ว่ามันจะต้องเป็นที่ที่ไม่ใช่ระโหฐาน
ไม่พี่บางทีเนี่ยบางบางทีเนี่ย
คนผู้ชายหรืออารมณ์อย่างนี้เขาจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ

อยากโชว์ ชอบโชว์ exhibition. รสนิยม ชอบโชว์
หรือไม่ก็แบบพาน้องชมวิว
คงประมาณ นี่เปิดไฟแล้วมันหน้าต่างไง
มันต้องเห็นนะว่ามันต้องเห็น โชว์อยู่แล้ว โชว์อยู่ ชม
คือเขาไม่มองรอบข้างเลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น คือ concentrate เขารู้ เขาจะ
เขารู้แต่เขาต้องการที่จะโชว์

ไม่มีทางเลยเพราะดูแล้วห้องเนี่ยมันไม่ได้ไม่ ได้ตึกชั้นสูงด้วย อยู่ริมหน้าต่าง
ตึกชั้นแบบเตี้ยเองประมาณนั้นแล้วก็ใช่ไหม

คงอยากจะแบบว่ามีการอยากให้กินถั่วดำกัน
แล้วทำไมเวลาพูดต้องได้อารมณ์ขนาดนี้

อ่านี่ช่วงนี้คึกคักคึกคัก
ทุกวันเลยฉันนอนดึกมากเลยคุณหนุ่ม
นี่ใช่ช่วงนี้ก็เรียกว่าฟุตบอลนะฮะ

ก็มีแมทสำคัญใครเชียร์ทีมไหนกันบ้าง

แฟนข่าวใส่ไข่นะคะ

แต่ว่าช่วงบอลนี้ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม

นี่ค่ะมันจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดนะคะ
งีบสักนิดนึงหน่อยก่อนก็จะดีด้วย

ทำไมต้องทำสวย งั้นแนะนำนะครับว่า ยาวเลย
แนะนำหน่อยนะครับว่าจะต้องมีเพื่อนเชียร์ด้วยนะครับ

ไม่อยากพลาดแมทสำคัญพกนี่ไว้เลย

อยู่เป็นเพื่อนคุณแบรนด์ซุปไก่สกัด
ลองกันหรือยังขนาดใหม่ร้อยมิลลิ

เป็นมัสเป็นมัสคอตเหรอคะ

สงสัยทรงผมของคุณเกี่ยวอะไรกับบอลช่วงนี้

ค่ะ แบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะ ขนาดใหม่

จะแมตช์ไหนที่เขาบอกเฮกันสุดๆ จะแมตช์ไหนจะบอกกับเฮกันสุดๆเนี่ยมันได้เนี่ย

ขวดนี้เป็นซุปไก่ที่ผ่านขั้นตอนการสกัดแบบเข้มข้น

ขวดเดียวกระดกเลยแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นไปทำงาน อ้าวหนึ่งสองสาม

นี่นะครับฟุตบอลปีนี้เหลืออีกหลายแมทไม่พลาดทุกช่วงเวลาสำคัญ
จัดขวดนี้ไว้ติดบ้านสามารถหาซื้อได้เลยที่

นี่นะ ยอดมากๆเลยนะอร่อยนะคุณแม่

ช่วงหน้ามีดาราอักษรย่อเดี๋ยวมาทายกันนะครับ
ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปแย่งสามีซึ่งเป็นลูก

อยากรู้อยากตอบถูกต้องกินนี่แหละค่ะฉลาดขึ้นเลยค่ะ เออแบรนด์
ตอบได้เลย ทั้งเหรอคุณหนุ่มก็มาเฉลย ยาสีฟันสปาร์เคิลไวท์สูตร

เย็นยาวนาน ไปค่ะ เอามาคุยกันต่อนะครับ

ช่วงนี้กุ๊กกิ๊กดารา อันนี้ไม่กุ๊กกิ๊กแล้ว

เพราะว่าเป็นเรื่องราวของเมียหลวงช้ำนะฮะ

ในนี้ตามข่าวนะเขาบอกว่าเป็นชื่อย่อ
หมายถึงภาชนะใส่ข้าว

ไปแย่งสามีลูกสาวทหารระดับบิ๊ก

คันสุดสำหรับดาราสาวชื่อย่อ

อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเป็นนางเอกสักเท่าไหร่

วงเล็บเป็นนางเอกจออื่น
นะฮะก็คือน่าจะเป็นจอจอใหญ่นะ

ข่าวทางข่าวเปลี่ยนผู้ชายบ่อย

ขนาดเพิ่งโดนผู้ชายเทมาหมาดนะครับ

จากที่เคยวิ่งไล่จับชายโสดรวย

ก้าวขึ้นสู่การแย่งผัวชาวบ้านอย่างเต็มภาคภูมิใจ

แย่งผัวของลูกสาวทหารระดับบิ๊ก
ที่เป็นหลานสาวของทหารระดับบิ๊กกว่า

ก็คือปู่ใหญ่กว่าพ่อ

ตอนนี้เมียหลวงที่แต่งงานกันมาสี่ปี
กำลังนอนจมน้ำตากินไม่ได้นอนไม่หลับตรอมใจ
เพราะดาราสาวคนนี้ลอยหน้าลอยตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้

ผู้ชายก็

แล้วที่ดาราสาวจะเอาให้ได้

ก็ธรรมดาผู้มาด ก็ธรรมดาตัวผู้เนี่ย มาดดีนะฮะได้เมียเป็นลูกสาว
ใหญ่คนโตก็เลยได้ชุบตัว
มีแต่ตัว เขาว่างั้นชะนีดาราก็คิดว่าส้มหล่นแล้วจะได้สบายไปทั้งชาติเพราะพยายามมานานก็ยังจับไม่ได้สักคน อ้าว
มีคนนี้ทั้งรักทั้งหลงก็เลยจะต้องเอาให้อยู่
กล้องครับช่วยตัดไปทางนู้นนะไม่ต้องตัดมาทางหน้าผมมาก
โพสต์ตัดหน้าเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าผมเป็นคนอ่าน
โหไม่มีใครรู้เลยเพราะเอ้ย อ่านจากข่าวนะ
ไม่ได้อ่านเพราะว่าไปรู้อะไรมานะ

ตาใสใจคด
หนูคิดว่าเดินมาตบหน้าหนู นี่

มดดำกับกัญชัยแท้ที่จริงแล้วเนี่ย

น่าจะเป็นคนนี้ นี่แหละยุงสามนิ้วตัวจริง นี่ยังไม่จบ
เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนำไปหลอกดาราสาวคนนี้นะครับว่ากำลังจะหย่ากับเมียแล้ว
จนพ่อของบิ๊กจนพ่อบิ๊กทหารของผู้หญิงคนนี้เนี่ยทนไม่ไหวด้วยความห่วงลูกสาว
ก็เลยให้คนไปบอกดาราสาวว่าเขายังไม่เลิกกันนะลูก
ยังเรียกลูกนะ เออเขายังไม่เลิกนะลูก
หวังว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้ความจริงแล้วดาราสาวเนี่ยจะเลิก
แต่ไม่จ้ะนางไม่สนใจนะฮะยังจะเอาต่อ
ลอยหน้าลอยตาว่าผู้ชายเขาเลือกหนูค่ะตอนนี้ยิ่งหนักข้อ
ผู้ชายก็หลงดาราสาวก็จะเอาให้ได้นะ
กินกันออกนอกหน้าย่ำยีหัวใจเมียหลวงอยากเหลือเกิน
อยากให้เมียหลวงเนี่ยเขางัดหลักฐานขึ้นมาแฉ

สุดท้ายก็คงได้แต่บอกว่าจะอ้วกนะฮะ
หน้าฉากดูเป็นผู้หญิงเพอร์เฟคชอบโพสต์เตือนสติ
ให้คนรู้ผิดชอบชั่วดีเบื้องหลังเนี่ยเน่าเฟะเหลือเกิน
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะปริ้นต์ไอ้ที่ชอบโพสต์เนี่ยนะ
ต้มกินซะแล้วกรอกปากเลย
ศีลข้อสามมันจะได้ไม่บกพร่องชีวิตจะได้เจริญ

ไทยรัฐค่ะ ไทยรัฐออนไลน์ อ๋อนี่ของไทยรัฐนะ ไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ปิ่นโตปิ่นโต กระติบกระติบใส่ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวสาร คุณเนี่ยมันตาใส ใส่ข้าว ข้าวเป็นข้าวเจ้า

เขารู้เลยเนี่ยเอ้ากาฟิล
หลุดไม้หลุดมือเลย มาสักขนาดนี้

ผมจะบอกให้ พี่เหมียวเป็นแนวคุณธรรม
เอาละ จะบอกว่ามันรู้หมดเลย

แอนจี้กับหนุ่มแกสองคนคืออสรพิษ

ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้เรื่อง ตัวดี

แล้ว เอาปิดเลยเหรอ งั้นไม่โอไม่อ่านข่าวของฉันเลย

ไม่อ่านข่าวนรก กะละมังถังหม้อ ช่วงหน้ามีหลายเรื่อง เดี๋ยวกลับมา
สนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ Line Today อัปเดตทุกเรื่องสำ
ทุกคน วุ่นวายจริงเลยผู้ชายข้างดิฉัน

มาข่าวนี้ดีกว่าแพนเค้ก

แพนเค้กเขมมะนิดเริ่มเบลอล่ะ
เขาบอกว่าไม่ค่อยจะมีผลงานโดดเด่นเลยนะตั้งแต่ออกมาจากการเซ็นสัญญาช่อง

ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าอีกว่าจะไปช่องวันอีกแล้ว

นี่แววตากัญชัยรู้ไปถึงลำไส้ใหญ่เลยจ้า
โอ้โหช่างกล้านะ
ชมใช่ไหม เขารู้ คุณตบปากนะ

คุณหนุ่มหล่อจังเลยนั่งชมรายการคุณอยู่นะคะ
ก็เลยเปิดใจว่าสัญญานี้นะคะ

แล้วก็มีการถ่ายละครเรื่องศรีอยุธยาอยู่
คนก็อาจจะมองว่างานน้อยไป

เรากำลังจะจัดสรรอะไรในชีวิตมากขึ้นนะคะ

ก็อยากที่จะให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องใช่ไหม

เขาก็คงจะดูแล้วว่าอะไรที่มันเหมาะสม

หรือว่าทำออกมาก็อยากที่จะให้คนเนี่ย
เห็นสิ่งที่มีประโยชน์ด้วย
หลังจากนี้ก็คงจะต้องรอติดตาม

โรนันโดใช้หัวโดดมง
อ่า มงนะเข้าไปแล้วนะ

น่ารักของอารินอารันดิฉันเป็นแฟนคลับของเขามากเลย ลูกโอปอลกับหมอโอ๊คพาไปเที่ยวหัวหิน เป็นแฟนคลับ

นางร้องเพลงนั้นด้วย พูดเดี๋ยวพูดสิ

ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ